มีสองสามีภรรยาเขาเป็นนักธุรกิจนะคะ

เขาก็มาขอคำปรึกษาทางด้านกฎหมาย

เขาไปเจอกับสามีพระยาคู่หนึ่ง
มาตีสนิทแล้วก็อ้างว่าเป็นร่างทรง
เป็นร่างทรงของหลวงปู่เปิ่นที่จังหวัดนครปฐม
สามารถเรียกวิญญาณของลูกผู้เสียหายให้มาเข้าร่างได้ด้วย
แล้ววิธีการกระบวนการในการหลอกเนี่ยหลายอย่างมาก
ผู้เสียหายเขาบอกเชื่อสนิทใจเลยนะคะ ค่ะ
และประเด็นคือศูนย์เงินสี่สิบสองล้านบาท
เยอะมาก นี่ค่ะนางสาวกัลพัฒน์นิพัฒน์ เยอะมาก
วีรกุลอายุห้าสิบเอ็ดปีเป็นเจ้าของธุรกิจทำหลังคา
ไปร้องเรียนกับนายรณรงค์แก้วเพชรประธานเครือข่ายรณรงค์
ทวงคืนความยุติธรรมในสังคมไปกับสามีนะคะนี่ค่ะ
บอกว่าเธอเนี่ยตกเป็นเหยื่อ น่าจะเป็นมิจฉาชีพแหละ
อ้างว่าเป็นร่างทรงหลอกให้ลงทุนค่ะ
สูญเงินไปสี่สิบสองล้านนะคะ
ก็เลยรวบรวมเอกสารหลักฐานต่างไปขอความช่วยเหลือนะคะ
นางสาวกัลพัฒน์บอกว่าเมื่อปี สองพันห้าร้อย
ได้รู้จักกับนางสาวสิริพรชะอุ่มพันธ์อายุ
และนายประสิทธิ์หรือในเปี๊ยกอ่อนน้อยอายุ
เขาเป็นสามีภรรยาค่ะสามีพระยาคู่นี้มาตีสนิทค่ะ
นางสาวสิริพรบอกว่าเนี่ยเป็นร่างทรง
เป็นร่างทรงของหลวงปู่เปิ่นวัดบังพระจังหวัดนครปฐม
สามารถเรียกวิญญาณลูกของเธอที่เสียชีวิตไปแล้วมาเข้าร่างได้

ผู้เสียหายบอกว่าโอ้โหแต่มันน่าเชื่อจริงนะ
แต่ละครั้งที่แบบทำพิธีเข้าทรงเนี่ยนะ
พอหลวงปู่เปิ่นเข้าร่างกลิ่นหมากพลูออกมาเลย
ออกมาจากตัวนางสาวสิริพรทุกครั้งเลย
แล้วก็จะได้ยินเสียงนางสาวสิริพรเนี่ยเป็นเสียงคนแก่

เขาบอกได้ยินเสียงด้วยเสียงเป็นคนแก่ด้วย
หมากพลูเนี่ยกลิ่นมาเลย
แล้วพอเข้าทรงเอาวิญญาณลูกของผู้เสียหาย
ที่เสียชีวิตไปแล้วมาเข้าร่างเนี่ยนะ
ตัวของร่างทรงกลายเป็นเสียงเด็กไปเฉยเลย
ทุกครั้งที่ทำพิธีมันน่าเชื่อมากค่ะ
ผู้เสียหายบอกว่าหลงเชื่อแบบเชื่อสนิทใจเลย
ศรัทธาร่างทรงมากนะคะ
บรรยากาศการทำพิธีของร่างทรงเนี่ยค่ะ
ผู้เสียหายบอกว่าเสียดายจังเลยไม่ได้ถ่ายคลิปเอาไว้
แต่มีคลิปเสียงเป็นคลิปเสียงที่อ้างว่า
หลวงปู่ศรีมาอวยพรเดี๋ยวลองฟังดูนะคะ
นี่ค่ะ อืม ค่ะ คุณเขมสอน คุณเคยเป็นนักแสดงมาก่อน คุณ สามารถทำเสียงอย่างนี้ได้ไหม
ไม่ได้เล่นละครนานแล้วไม่แน่ใจ ไม่แน่ใจแต่เนี่ยมัน

ด้วยไงฮะผู้เสียหายมีความเชื่ออยู่แล้วส่วนหนึ่ง
แล้วก็พอเจอพิธีกรรมต่างมันชวนให้น่าเชื่อก็ยิ่งหลงเชื่อไปใหญ่นะคะ
ตัวผู้เสียหายบอกว่าโอ้โห นางสาวสิริพรที่อ้างตัวว่าเป็นร่างทรงเนี่ยนะ
บอกว่านี่นะ หลวงปู่เปิ่นเนี่ยมาเข้าร่าง
บอกว่าให้ผู้เสียหายเนี่ยออกเงินให้หน่อยช่วยเหลือหน่อย
ให้ไปลงทุนเลี้ยงปลาสามแสนบาท
บอกว่าหลวงปู่เข้าร่างบอกว่าให้ช่วยเหลือร่างทรงสามแสน
หลังจากนั้นค่ะนางสาวสิริพรก็อ้างอีก
บอกว่าวิญญาณลูกของผู้เสียหายเนี่ยมาเข้าร่างนะ
ให้ออกเงินซื้อบ้านและรับจำนองที่ดิน
เพื่อที่จะได้มีที่อยู่อีกสิบห้าล้านบาท
เป็นมิจฉาชีพคู่เนี้ยเขาก็เหมือนกับเอาที่
เอาโฉนดที่ดินมามอบให้ว่าเออเนี่ยนะมีหลักฐานอย่างนั้น
อย่างนี้อย่างโน้นแต่ไปไปมามาสืบรู้มาว่า
มิจฉาชีพสามีพระยาคู่นี้ เอาบ้านเอาที่ดิน
ไปจำนองไว้กับในหน้าอีกทอดหนึ่ง แล้วก็อ้างอีกค่ะ นี่ไง
บอกว่าหลวงปู่เปิ่นมาเข้าร่างอีกแล้ว อยากจะให้ผู้เสียหายเนี่ยช่วยหน่อย
ช่วยให้เงินไปลงทุนเปิดโรงงานซื้อเครื่องจักรกล
แล้วก็จะได้ผลกำไรอีกเป็นสิบล้านเลยนะ แต่ ผู้เสียหายอะ
ที่ให้เงินไม่ต้องมีชื่อเป็นเจ้าของกิจการนะ
เดี๋ยว คือถ้ามีชื่อเนี่ยมันจะไม่ได้เงิน
ให้เงินอย่างเดียวพอไม่ต้องเข้าชื่อโอ้โห
เป็นผู้ประสงค์จะออกเงินแต่ไม่ประสงค์จะออกนามอย่างนี้เหรอคะ?
เนี่ยค่ะเราก็พยายามสรุปให้แต่รวมแล้วสี่สิบสองล้านจริงค่ะ
ผู้เสียหายบอก
อรี่เยอะคือเอาชื่อคนอื่นมาทำทั้งที่เขา แต่ไม่มีลูกหนี้
มี คือพี่ไม่รู้เลยอะลูกหนี้คือใครบ้างอะ
แต่มีแต่ชื่อที่เขาตั้งขึ้นมาให้เรา บางคนก็ตายไปแล้วก็มี
ขอยืมเงินเราไปเพื่อไปลองบัญชีให้กับนายทหารเนี่ยค่ะอืมอ่า
เพื่อเขาไปทำธุรกรรมอะไรของเขาเราไม่ทราบคือเขาหลอกเราไง
เราก็มีหน้าที่โอนไปเฉยค่ะมีนายทหารที่ที่เกษียณแล้ว
เป็นระดับในพลกับเป็นเสนะที่เรารู้มา ท่านก็ถูกหลอกเหมือนกัน
ตัวผู้เสียหายบอกว่าก็เข้าใจแหละค่ะ
ว่าถ้าเกิดนำเรื่องนี้ออกมาเปิดเผย
คนก็จะต้องสงสัยจะต้องถามว่าแล้วไปเชื่อเขาทำไม
คืออาจจะมีกระแสโจมตีได้ว่าโอ้โห
เป็นถึงนักธุรกิจทำไมไม่รอบครอบ
ทำไมถึงเชื่ออะไรแบบนี้ ผู้เสียหายก็เลยบอกว่า
ด้วยความที่ส่วนตัวแล้วก็เป็นคนหัวโบราณ
เป็นคนเชื่อเรื่องพวกนี้เป็นทุนเดิมอยู่แล้วไงคะเชื่อเรื่องเข่าทรง
เชื่อเรื่องดูดวงเชื่อเรื่องแบบสิ่งลี้ลับปฏิหารแบบนี้
เชื่อดังนั้นพอมาเจอสองสามีภรรยาที่เป็นแก๊งมิจฉาชีพ
หลอกว่าเป็นร่างทรงแล้วพิธีกรรมแต่ละครั้งนี่มันน่าเชื่อ
มันดูมีอิทธิฤทธิปฏิหารอะไรอย่างนี้ ยิ่งเชื่อแบบสนิทใจ
โดยเฉพาะที่อ้างว่าหลวงปู่เปิ่นวัดบางพระจังหวัดนครปฐม
อ้างว่าลูกชายของเธอที่เสียชีวิตไปแล้วเมื่อหลายสิบปีก่อนเนี่ย
มาเข้าร่างเธอก็เชื่อค่ะด้วยความที่เธอคิดถึงลูกด้วยไงฮะ
นึกถึงลูกที่เสียชีวิตไปแล้วแล้วเธอก็ศรัทธาหลวงปู่เปิ่นด้วยนะคะ
แล้วก็ตอกย้ำความเชื่อของเธอด้วยการแสดงอภินิหารต่างเวลาที่ทำพิธีเข้าทรงอะค่ะ
เธอบอกว่าเคยไปทำบุญกันที่วัดนะคะ
ตอนที่ตัวผู้เสียหายเนี่ยขับรถไปส่งร่างทรงที่บ้านตอนสองทุ่ม
จู่เกิดอภินิหารเห็นเงาดำตัวสูงมาก
นึกว่าเปรต เดินข้ามรถไปเลย ค่ะ โอ้โหเห็นแบบนี้เลย
แบบนี้ค่ะร่างทรงก็เลยบอกกับผู้เสียหายว่า เป็นเงาดำดำข้ามไปแบบนี้
นี่ไงเห็นหรือยัง นี่ไงอภินิหาร พ่อปู่เปิ่น อืม
เขาบอกว่านี่คือปฏิหารที่ปู่เข้าในร่างของเขานะคะ
แล้วเราก็ไปทำบุญกันพอกลับรถมาส่งเขาช่วงประมาณทุ่มสองทุ่มนะคะ
มันมีปฏิหารเกิดมาอีกค่ะมันมีเหมือนตัวเปรต

เราไปเลยอะค่ะเราเห็นเป็นใส่เสื้อสีน้ำเงินแล้วตัวดำสูงท่วมรถเลยเรานึกในใจว่าเฮ้ยคน
บ้าอะไรมาข้ามถนนตอนกลางคืนแล้วไม่กลัวรถชนเหรอปู่เขาบอกว่าอย่าพูดไปเพราะว่านี่คือปฏิหาร
คือพี่แท้งลูกตั้งแต่นานแล้วอะสามสิบปีแล้ว
ไม่ถึงสามสิบแต่ประมาณยี่สิบสามสิบปีอะตอนนี้นะ
พอเราแท้งไงเป็นลูกผู้ชาย อืม ใช่เขาบอกเขาเห็นวิญญาณลูกเรา
นั่งอยู่ข้างหน้าบ้าน เขาบอกหัวเบี้ยวข้างหนึ่งเลย
นั่งแบบคู้แบบอยู่อย่างงี้อย่างเงี้ยเขาก็คือสร้างสถานการณ์ให้เราเราก็
ขนก็ลุกเนอะเราก็เชื่อสิอะไรอย่างเงี้ยเขาก็มาทำพิธีให้มาเขาเรียกอะไร
จุดเทียนอะไรเยอะๆส่วนใหญ่จะคุยกับเขาก็คือจะคุยปู่เปิ่นกับลูกชายที่ถูกหลอกเยอะๆนี่คือปู่ทั้งนั้นเลยนะ
คือเขาทรงว่าตัวเองเป็นปู่ ในร่างเขานี่เป็นปู่ตลอดเลยกับลูกชายเวลาเขาอยากได้เงินเขาจะโทรจี้ทุกวินาทีอะ
จี้ตลอดเลยจะเอาเงินอะ เวลาจะเอาเงินทีไรนี่มีแต่ปู่ลงปู่ลงทุกทีเวลาเราทวงตังค์ก็ปู่ลง ห้ามเพราะเราเชื่อ
เชื่อในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ อะไรอย่างนี้ค่ะ ตัวนางสาวกัลพัฒน์ผู้เสียหายบอกว่าช่วงเดือนพฤศจิกายนนะคะเดือนที่แล้วอะค่ะเพิ่งจะรู้ว่าถูกหลอกนะคะทั้งๆที่รู้จักกับสองสามีภรรยาที่อ้างตัวเป็นร่างทรงตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะ เพิ่งรู้ตัวว่าถูกหลอกเมื่อเดือนก่อนนี้เองค่ะ เพราะว่าโทรศัพท์ไปหาทั้งคู่ไปถามเรื่องเงินที่ยืมไปลงทุนแต่ค่ะ ทั้งคู่บอกว่าไม่สะดวกนะช่วงนี้ ติดโควิด สิบเก้า อยู่โรงพยาบาลนอนพัก
ไม่คืบหน้าก็เลยมาร้องเรียนแล้วก็มาขอคำปรึกษาทางด้านกฎหมายกับทนายรณรงค์ เขาบอกว่าเขาติดโควิด เขาติดโควิดเขาหลอกเราว่าไปอยู่ที่โรงพยาบาลราชวิถีอะค่ะ
เราก็โทรไปเช็คที่โรงพยาบาลโรงพยาบาลบอกไม่มีรายชื่อคนสองคนนี้
ทนายรณรงค์ก็เลยบอกว่าคดีนี้ก็ค่อนข้างยากเหมือนกันนะคะคุณผู้ชม
เพราะว่าเรื่องเกิดขึ้นนานแล้วอะค่ะอย่างที่บอกไปตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า
แล้วเงินเนี่ยมูลค่าความเสียหายเนี่ยมันก็ไม่น้อยกว่าสี่สิบสองล้านบาท
มันก็อาจจะยากในเรื่องของคดีความการช่อกงอะค่ะทนายรณรงค์บอกว่าถ้าเป็นการช่อกงธรรมดา
อายุความแค่สามเดือน ก็ต้องตรวจสอบว่าทำไม
ผู้เสียหายถึงได้หลงเชื่อขนาดนี้นะคะทนายรณรงค์บอกคือเบื้องต้นเนี่ยค่ะ
จากการตรวจสอบพบว่ากลุ่มดังกล่าวมีการละเมิดอำนาจศาลเพราะมีการแอบอ้างผู้พิพากษา
นั่น โอ้ แอบอ้างทหาร แอบอ้างตำรวจ ซึ่งทนายรณรงค์บอกว่าเดี๋ยวจะขยายผลต่อ
ทำเรื่องส่งไปแต่ละหน่วยงานนะคะเพื่อตรวจสอบข้อมูลของสองสามีภรรยาคู่นี้นะคะ
สุดท้ายสำคัญมากก็ฝากเตือนประชาชนถ้าเจอคนที่มาแอบอ้างว่าเป็นร่างทรง
หลอกลวงในลักษณะแบบนี้เนี่ยอย่าไปเชื่อเพราะไม่มีร่างทรงเขามาขอเงินไปลงทุนทำธุรกิจ
มาขอเงินทีเป็นหลักล้านล้านสิบล้านอย่างนี้ค่ะ
คือความเชื่อเนี่ยจริงแล้วก็เรื่องส่วนบุคคลนะคะ
บางคนก็ยึดถือเป็นเครื่องยึดเหนียวจิตใจแต่ว่าต้องลองเอามาเหมือนชั่งน้ำหนักดูด้วยเนาะ
กับเหตุผลกับความพื้นฐานความจริงอะไรอย่างเงี้ยนะคะทีนี้ทีมข่าวเราก็อยากจะไปตามหาร่างทรงที่ถูกกล่าวหาเหมือนกัน
อยากจะรู้ว่าเขามีอะไรอยากจะชี้แจงไหมค่ะนี่ค่ะคุณสุชาดาสิริคงผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
ไปถึงหมู่บ้านที่เป็นบ้านของร่างทรงฝ่ายหญิง แต่ไม่เจอตัวนะคะ
แต่ที่เจอคือแม่แม่ของร่างทรงผู้หญิงที่ผู้เสียหายบอกว่า
คนนี้แหละที่เป็นคนมาหลอกลวงเธอก็เลยไปคุยกับแม่นะคะเป็นหมู่บ้านย่านหนองจอกค่ะ
แม่ก็บอกโอ๊ยลูกสาวไม่อยู่บ้านไปทำธุระที่นครปฐม
ทีนี้คุณสุชาดาถามคุณแม่บอกว่าแม่แม่รู้จักเอ่อ
ผู้หญิงที่ชื่อกัญญพัฒน์ไหมที่เขากล่าวหาลูกแม่ว่าเป็นร่างทรง
แล้วไปหลอกต้มตุ๋นเงินเขาไปสี่สิบสองล้านอะแม่ขึ้นเลยนะอืม
พอได้ยินชื่อนี้แม่ไม่พอใจเลยแล้วแม่ก็พูดกลับมาเลยบอกว่า
ใครจะไปโกงเงินไม่มีใครเป็นร่างทรงทั้งนั้นนั่นแหละ
แล้วก็พาคุณสุชาดาเนี่ยเข้าไปดูในบ้านเลยมามาดูนี่
ไม่ได้มีเลยนะสำนงสำนักตำหนักอะไรไม่ได้มีห้องทำพิธีอะไรด้วย
ที่บ้านไม่ได้เป็นร่างทรงที่บ้านทำนาไม่เคยไปโกงเงินใครด้วย
แม่บอกแม่ยืนยันลูกสาวแม่ไม่ใช่คนแบบนั้น
แม่ยังบอกด้วยนะคะบอกฝากสุชาดานะไปบอกคุณกัญญพัฒน์เขาด้วยละกัน
ว่าถ้าเกิดมาใส่ร้ายลูกแม่มากล่าวหาลูกแม่ลอยแบบไม่มีหลักฐาน
แม่จะฟ้องกลับนะ
เขาเขาไม่อยู่บ้านเหรอคะเขาไม่อยู่เขาไม่อยู่
คือไปนครปฐม คือเล่าเรื่องให้หนูฟังหน่อยได้ไหมทำไม
ฉันเล่าไม่ถูกหรอกเดี๋ยวโทรไปหา
ทำไมถึงบอกว่าโกงเงินอะไรอย่างเงี้ย มันบ้ามาแล้วใครก็จะ

เข้ามาเลยเนี่ยถ้าเข้า
ไม่รู้ว่าถ้าเขาฟ้องขึ้นมาจะมีปัญหากัน
นี่นะคะเดี๋ยวก็ต้องรอตรวจสอบขยายผลเพิ่มเติมแล้วค่ะ
ว่าคนที่แอบอ้างว่าเป็นร่างทรงคู่สามีพระยาคู่นี้

เพราะว่าก็มีทั้งชื่อไหนจะเส้นทางการเงินเนอะ